มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของคู่จิ้นสุดฮอตแห่งวิกหมอชิดค่ะ
ยูโรทศวรรษแล้วก็น้องพิงพลอยค่ะ

เล่นละครที่เพิ่งจบไปโอ้โหเรตติ้งพุ่งปรี๊ด
ที่สำคัญแฟนคลับเต็มบ้านเต็มเมืองคุณผู้ชม
งานประกาศรางวัลเนี่ยที่เข้าไปคุณผู้ชมโอ้โหชูป้ายเต็มไปหมดเลยนะคะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปได้เจอทั้งคู่ค่ะ
ก็เลยถามถ่ายกันนะคะก็คือทั้งคู่โสด
แล้วก็หลายคนเชียร์ให้เป็นคู่จริงนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมดูสัมภาษณ์นี้คือมันเขินแทน

ก็สักพักแล้วนะก็ยัง

ไม่ได้คิดเลยว่าคนจะชื่นชอบมากขนาดนี้ค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ชื่นชอบคู่เราเนาะแล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กยูพิงขึ้นมา เพราะอยากจากคู่จิ้นคนก็อยากให้เป็นคู่จริงด้วยนะ ก็ตอนนี้

กันครับ ก็ศึก

ค่ะ อ๋อก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนแบบว่าอยากให้เราเป็นคู่จริงเนอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะเพราะว่า

ศึกษาเป็นเพื่อนเราเพื่อนขนาดเป็นเพื่อนแล้วยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไปต่อไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ หนูไม่ค่อยเขินแล้วค่ะมีแต่เขาว่าเขิน ไม่ไม่แม่ จริงเหรอ เก็บอาการไม่อยู่
เหงื่อแตกแล้วค่ะตอนนี้ เก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่ เขาก็เป็นสเปคเรา ใช่ ต่อหน้ากล้อง นะเขาเขาสวยครับ

ทำไมต้องศึกษาดูใจถ้าเป็นเพื่อนกัน

แต่ก็มีลุ้นให้เป็นคู่จริงได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ